เรือใบถือว่าเป็นกีฬาอีกหนึ่งประเภทนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสนพระราชหฤทัย
นอกจากพระองค์จะทรงมีพระปริชาสามารถในกีฬาชนิดนี้แล้วเนี่ยนะคะ
กีฬาชนิดนี้ยังทำให้พระองค์ทรงได้รับมิตรภาพที่ดีจากชาวต่างชาติอีกด้วย
ติดตามได้จากบทสัมภาษณ์พิเศษโดยคุณอรัชพรชลาดล
คุณผู้ชมคะ ถ้าหากจะพูดถึงในแง่มุมของการกีฬา
เราเหล่าประสบกนิกรชาวไทยต่างทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ทรงมีพระปรีชาสามารถและทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านของกีฬาเรือใบ
ทรงเรือใบได้แชมป์ในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราจะได้มาพูดคุยกับชาวต่างชาติคนหนึ่ง
คุณปีเตอร์คัมมินส์ค่ะ สวัสดีค่ะ

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
ในช่วงที่สุดท้ายของชีวิต
คุณสำคัญมากที่ได้พูดสักครั้ง
เพราะเราเซลลิ่ง
คุณจะเรียกราบเกี่ยวกับ
เวลาที่คุณพันตะเวียน
กับพระเจ้าราชิง

At Hua Hin.
ตรงนี้ก็ไม่มีเวลาล่ะ
คราวพลังแทนสำ์ศพกับบันที่ซักครอบครัวก็ได้
ผมสื่อรวมอีก๑๕นาทีด้านชั้นเดียว
นายจะสัมพันธ์การในคุณส่วนคุ้มมากของม
ทุกคนรู้สึกว่าฉันมานี่เพราะทำไม
แต่กับมีความกับพลังที่ของฉันมันคือออสเตรดียะ
ไม่ใช่แค่เซลลิงแต่
และสิ่งที่ฉันพบว่าต่างในไทย

แล้วก็รู้สึกว่ามีแผนของคุณแกจากเกลียดเปลี่ยน

ไม่รู้ตอนนี้

ก็เหมือนกับกัดเพื่อน
พี่บ่ายร่วมพูดถ้าถ้าพ่อเองเข้าพวกโอเครีดงี
เหมือนที่เลซอร์นี่ที่ส่งชีวิตแล้ว